ไกลเราก็ไปส่งมอบให้ถึงที่ เพียงดื่ม

และส่งฝามาลุ้นโชค คุณก็จะมีโอกาสแบบนี้ แบบนี้
บาวแดงสิบบาท คุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า ยิ่งดื่มยิ่งรวยกับคา
บาวแดง เครื่องดื่มคาราบาวแดง และคันโซคูณสอง แจกแจกแจกแจกกันทุกวันกับกิจกรรม
ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง โอ้โห เห็นคา
บาแดงเขามอบโชคแจกมอไซค์ตั้งร้อยคัน
คือแจกมาแล้วตั้งร้อยคันแล้วก็แจกเพิ่มอีกตั้งร้อยคัน
ที่สำคัญเขาแจกรางวัลใหญ่

บาทโอ้โหมีให้ได้ลุ้นกันแบบนี้
ยาวไปจนถึงสิ้นปีเลยนะครับ
เรียกได้ว่าเป็นการจับจริงแจกจริงค่ะ

ก็จริงนะ เอางี้คุณสองคนลองให้ไอเดียหน่อยเอาที่คุณชิสาก่อน ใช่ใช่
ถ้าคุณแจกคุณผู้ชมได้คุณอยากจะแจกอะไร

หมายถึงว่าคุณมีอะไรจะแจกให้กับคุณผู้ชมไหม ดิฉันก็คงจะมีแค่

ว่าก็อยากจะขอสักห้าบาทสิบบาทเป็นกำลังใจอะค่ะ เขาให้แจกไม่ได้ให้ของ เอาก็แจกเราก็แจกก่อนไงเราแจกเลขที่บัญชีไปไง ทรงนี้มิจฉาชีพนะ เออ ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาถึงแม้ว่าเราจะไม่มีอะไรให้คุณผู้ชม
แต่สิ่งหนึ่งที่เราให้ได้ให้ความสนุกให้ความสนาน

ให้ความสนุกสนานดีกว่า
เพราะฉะนั้นนะครับผมก็มีมาให้คุณผู้ชมคำคมดีคำคมเด็ด
อย่างเช่นฮอลิเดย์วันหยุด

เอาอีกเอาอีกเอาอีก
อยากได้อาหารทะเลให้ไปมหาชัย

เอาอีกเอาอีก เฮ้ยไปหาเองหาเอง
คุณสองคนไม่สังเกตเหรอ?

อ่านตามคิวการ์ดทั้งนั้นตาผมลอยหมดแล้วเนี่ย

โอ๊ยเผื่อมันจะมีอีกสักบรรทัดสอง
นั่งอ่านตาลอยตาลอยเลย
แต่ไม่ใช่แค่มุกตลกที่เรามาฝากคุณ
เรายังมีการแจกมอเตอร์ไซค์ ครับ

แต่ใครจะเป็นผู้โชคดีไปลุ้นกันเลย
ย

โอ้โหมีเป็นล้านฝาใครจะเป็น
ผู้โชคดีโกยเลย ว้าว โกยเลยค่ะสูงๆเลยค่ะ โอ้โห อีกสูงอีก ตักตักตักลึกๆ

ได้หรือยังคะได้หรือยังคะยังค่ะยังค่ะยังไม่ได้อีกนิดเดียวยังไม่ได้ ได้ แล้ว ได้ และผู้โชคดีได้แก่

คาราบาลแดงเขายืนราคาที่สิบบาทเท่าเดิม
ได้รถมอเตอร์ไซค์ไปต่อยอดสร้างอาชีพ

ใช่แล้วนะส่วนใครที่
ไม่ยากเลยทำไม่ถูกต้องตามกติกา
แค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาลแดงหรือฝาคันโซคูณ
สองตามที่อยู่ที่ขึ้นที่หน้าจอตรงนี้เลยนะคะ
มาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
แต่ถ้าอยากจะรู้กติกาโดยละเอียดแล้วก็ไปดูกันเลย แล้วมาดูความสนุกกันต่อในตลอดข่าว กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดง เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณ
แล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน ตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง
วาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที